ร้านอาหารที่เรานำเสนอเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยเด็ดแน่นอน
และยังไม่หมดเท่านั้นเดี๋ยวขอนำเสนออีกหนึ่งเมนู

เขาเป็นเนื้อควายตากแห้งทุบ
พร้อมกับน้ำจิ้มปลาร้าสูตรเด็ดค่ะ
ขายอยู่ในตลาดโรงเกลือค่ะ

ดูหน้าตาของเงี้ยกระใบหน่อย

ที่ปิ้งย่างอยู่นี่คือเมนูแสนอร่อย

ว่าเงี้ยกระใบค่ะหรือเนื้อควายตากแห้งทุบนั่นเอง
มาพร้อมกับน้ำจิ้มปลาร้าสูตรลับของชาวกัมพูชาเขาล่ะคุณ ต้องมีน้ำจิ้มปลาร้าด้วยนะ
ใช่มันถึงจะเด็ดเข้ากันเข้ากันนะคะการจะหาเงี้ยกระบายในตลาดโรงเกลือ
รับประทานหรือว่ามาลองเนี่ยนะเป็นเรื่องง่ายมากเพราะว่าร้านที่เขาขายอย่างเงี้ย
กระใบในตลาดโรงเกลือเนี่ยมีอยู่กว่าสิบร้านเลยค่ะเพียบเลยนะคะ
ได้มีการประชาสัมพันธ์ในโซเชียลด้วยนะบอกว่าจะทำเป็น
ก็คือโทรสั่งมาทางร้านจะไปส่งให้ถึงที่เลยค่ะ
ใช้เวลาเนี่ยไม่เกินสามสิบนาทีเท่านั้นแถมขายดิบขายดีทุกร้าน
ร้านถึงกับทำเนื้อตากแห้งไม่ทันกันเลยทีเดียว
ไปไหนคะบอง ส่งอะไรคะ อ่าภาษากัมพูชาบอกว่า ค่ะชะงันไหมคะ ส่งให้ลูกค้าครับผม เนื้อย่างครับผม เอ่อไซโกอัง
เป็นยังไงเด็ดจริงแม่ค้าบอกว่าขายมานานแล้วแล้วก็ได้สูตรมาตั้งแต่ส
ปู่ย่าตายายที่กัมพูชาเลยค่ะ

ร่อยค่ะ แต่นี่ เนื้ออะไรจะซื้อจากที่นี่มันแต่สูตรมาจากฝั่งนู้นนะคะ เทกัมพูชาค่ะ ฝั่งนู้นคือประเทศอะไรคะ
ซื้อมาจากกัมพูชานะคะคือเขาจะใช้เนื้อควายบริเวณช่วงสะโพกค่ะ
เพราะว่าเนื้อจะเป็นปั้นมีมันแทรกเล็กน้อยก็ทำให้เนื้อไม่เหนียวจนเกินไป
จากนั้นนำมาคลุกเคล้ากับเครื่องเทศตามสูตรหมักทิ้งไว้สามสิบนาที
แล้วก็นำไปตากแดดครึ่งวันเท่านั้น
ก็จะสามารถนำมาย่างก่อนเอามาย่างจนสุกแล้วก็ใช้สากเนี่ยทุบ
เพื่อให้ชิ้นเนื้อที่เกาะกันอยู่แตกยุ่ยให้สามารถรับประทานได้โดยที่มันไม่เหนียวจนเกินไปเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะมีความกรอบจากการย่างรวมอยู่ด้วย
แถมกลิ่นเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าย่างทีกลิ่นโชยไปไกลเลย

ใช่ถูกต้องแล้วนะคะเป็นสูตรเด็ดที่สุดเลยนะคะ
โดยเฉพาะน้ำจิ้มปลาร้าของเขานี่แหละ
เขาจะมีกระเทียมสับใส่ถั่วป่นตะไคร้ซอยพริกขี้หนูซอย
ปรุงรสชาติด้วยมะนาวหน่อยเปรี้ยวนิดนึง

เป็นน้ำจิ้มที่รสชาติจัดจ้านมาก

ชุดละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
เป็นอาหารอันโอชาของพี่น้องชาวกัมพูชาเขาเลยแหละนะ

ปกติเราเคยเห็นแต่หนังควายจีใช่ไหม

แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นเนื้อควายช่วงสะโพกเลย

หลายคนฟันไม่ค่อยแข็งแรงก็ไม่แนะนำนะ